อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
ร้องเพลงมาแบบนี้รู้เลยเพลงของดวงตาคงทอง
ดวงตาคงทองนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างออกทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ต่างประเทศ
ทัวร์ตั้งแต่ก่อนสงกรานแล้วคุณผู้ชม แล้วต้องบอกเลยว่าทัวร์มาเป็นเดือนเสร็จแล้วนะ
ไปงานไหนงานนั้นคนแน่นทุกงานคุณผู้ชมค่ะแล้วมาลัยนะ
มีการจัดประเพณีสงกรานของพี่น้องคนลาวที่วัดลาวรัฐฟลอริดา
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่มากนะคะคนมาร่วมงานเป็นหมื่นอะ
ดวงตาก็เลยส่งคลิปเปิดใจฝากบันเทิงไทยรัฐมา
บอกว่าทุกงานที่ไปงานใหญ่งานเล็ก

แฟนเพลงมารอต้อนรับประทับใจทุกเวทีค่ะ
หวังว่าโอกาสหน้าจะได้กลับมาสร้างความสุขให้แฟนชาวไทยในต่างแดนอีกครั้งนะคะ

สุดยอดจริงนะคะแล้วเพลงก็อมตะไปที่ไหนคนก็ร้องได้หมดเลย

พวกเรายังร้องได้เลยนะคุณผู้ชมนะ